พร้อมของทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ได้รวมตัวกันฝึกซ้อมอย่างเต็มทีม

นะครับเราไปดูการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงขึ้นทุกวันกันหน่อยครับ
ความหวังก็คือการเป็นแชมป์ให้ได้นะครับ

แล้วชุดนี้มีความต้องการที่จะคว้าแชมป์
เพราะว่า ขาดสี่นักเตะหลักนะครับ
ซึ่งเป็นแก่หลักของทีมชาติในยุคนี้

ลุกเป็นพิเศษเลยนะครับในหลายรูปแบบรวมถึงการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายใช้เวลาซ้อมชั่วโมงครึ่งก่อนจะมีการตัดตัวจาก ยี่สิบ
คนให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับ

จะเริ่มด้วยสองเกมเล่นในบ้าน
เจอกับตีมอร์นะครับเก้าพฤศจิกา

วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็กลับมาเล่นในบ้าน
กับสิงคโปร์วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับ